คุณผู้ชมครับการจราจรในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ต้องบอกว่าสาหัสจริงใช่ไหมเส้นที่หนักที่สุด
เมื่อวานนี้เราก็พูดแล้วพูดอีกนี่แหละแจ้งวัฒนะรถติดเป็นอัมพาต
แล้วคนป่วยคนป่วยที่รถพยาบาลไปยังไง
คุณผู้ชมครับโอ้โหเห็นคลิปนี้แล้วสะเทือนใจ
ฝนตกน้ำท่วมรถติดฮะ เจ้าหน้าที่ก็ ต้องเอาผู้ป่วยลงอะ
เพราะว่าดูอาการแล้วไม่ค่อยดีแล้วนะครับปรึกษากับญาติผู้ป่วยแล้ว
นี่แหละครับ เอาเตียงที่มันเข็นได้เนี่ย

นะครับ ทีมข่าวคุยกับคุณชาญวิทย์นิสพันธ์หรือคุณนายนะฮะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์เอลวันสำนักการแพทย์เล่าบอกว่า
ได้รับแจ้งให้ไปรับผู้ป่วยสองรายนะ
จากลาดพร้าววังหินแล้วก็แจ้งวัฒนะซอยหก
พอมาถึงหน้าศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะรถติดมากครับ

ก็เดินครับผู้ป่วยอาการไม่ดีแล้ว
เรียกก็ไม่ตอบคุยเริ่มจะไม่ได้แล้ว

ลงเปรย์แล้วเข็น

ท่ามกลางน้ำท่วมทำแบบนี้อยู่สองกิโลเมตรฮะ
กว่าจะถึงโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะครับ หัวค่ำที่ผ่านมาก็น้ำท่วมขังสูงนะครับ ประมาณหัวเข่าได้แล้วก็ อ่า พอดีรถติดจำนวนมากนะครับ เราติดอยู่ตรงนั้นน่ะประมาณอยู่
ประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับ อ่าประมาณสองกิโลครับจากศูนย์ราชการนะครับหน้าศูนย์ราชการตอนที่ไปเราคุยกับญาติผู้ป่วยพอดีญาติเขาขึ้นรถมาด้วยแล้วก็ แนะนำครับบอกว่าเนื่องจากรถติดแล้วคนไข้เนี่ยมีอาการเปลี่ยนแปลง
คือถ้าเกิดว่าเราไปถึงโรงพยาบาลช้าเนี่ยครับ
คนไข้เนี่ยมีเสี่ยงเสี่ยงต่อชีวิตได้
เพราะว่าคนไข้น่ะมีอาการเปลี่ยนแปลงที่ซึมลงมาก
พอเหตุการณ์นี้เผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมครับ
ชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมพี่กู้ชีพ
ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินศูนย์เอราวัณเป็นอย่างมากนะครับ
หลายคนบอกว่าโอ้โหนับถือจิตใจพวกพี่ๆจริงเนี่ยฮะ

บ้างก็บอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วบีบหัวใจมากๆ
ขอบคุณพี่ๆแทนญาติผู้ป่วยด้วยที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่จริงๆ
ที่เราเห็นอยู่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
โอ้โหบุคลากรทางการแพทย์ของศูนย์บริการทางการแพทย์ฉุกเฉินเอราวัณเนี่ย
มีอีกเยอะมากนะครับส่งกำลังใจครับ